วิเคราะห์ตลบม่านการเมืองในวันนี้นะคะเป็นการต้อนรับศักราชใหม่ของปี สองพันห้าร้อย
หลายคนลงความเห็นกันว่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่หนักหน่วงรวมทั้งยากลำบาก
และจะเป็นการชี้ชะตาของประเทศไทยนับจากนี้ด้วย
ติดตามพร้อมๆกันตลบม่านการเมืองค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมตลบม่านการเมืองมาแล้วนะครับ
ก่อนที่เราจะไปตลบม่านดูการเมืองไทยปี สองพันห้า
ต้อนรับปีนี้นะครับคุณผู้ชมขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชม
รวมทั้งสวัสดีปีใหม่ผู้ร่วมรายการทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ

สวัสดีครับหลาน ก็ถือโอกาสเดียวกันนี้นะครับ
ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ พวกเราทุกคนครับ
ขอให้ท่านผู้ชมนะฮะ ขวบปีต่อไปนี้ มีสุขมากกว่าทุกข์กันแล้วกันนะครับ

ก่อนอื่นเราเข้าเรื่องเลยดีกว่า ปีนี้เริ่มศักราชใหม่แล้ว
การเมืองไทยจะต้องเจออะไรคะอ่า
ต้องจับตาการเดินหน้าไปของแผนที่ที่จะคืนอำนาจ
วันที่ ยี่สิบเก้า มกรานี้เราจะได้ร่างร่างแรก ของรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัย นะครับ
แต่พอได้ร่างแรกแล้วเนี่ย ก็ยังมีเวลาต่อไปอีก
เพราะว่าการร่างรัฐมนูลนั้นมีเวลาถึง
ถึงจะได้ร่างสุดท้ายได้ร่างสุดท้ายแล้วก็ไปเข้าสู่โหมดของ การทำประชามติ
สรุปก็คือปีหน้ามีการทำประชามติรัฐมนูลแน่นอน
แล้วก็ รัฐธรรมนูญจะต้องกำเนิดขึ้น เพราะว่าแม้แต่ไม่ผ่านประชามติเนี่ย
นายกประยุทธ์ก็บอกว่า ท่านมีช่องทางของท่านนะฮะอำนาจพิเศษนะฮะว่ากันไป
แต่ก็นี้ระหว่างการเดินไปของการคืนอำนาจให้กับประชาชนของอำนาจพิเศษเนี่ย
ตัวอำนาจพิเศษเอง จะทำมัดทำแมงหรือว่า ให้ความมั่นใจให้ความเชื่อมั่น
ต่อสังคมได้ขนาดไหนเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าคิด เพราะว่ามี หลายสิ่งหลายอย่างบอกเหตุว่าอาจจะสะดุดได้
หนึ่งโจทย์ใหญ่ที่ทุกคนตั้งความหวังไว้ก็คือปฏิรูปประเทศสร้างความ
ปรองดอง แต่ว่าตั้งแต่คสชรัฐประหารยึดอำนาจมา
บางส่วนมองว่าเราวนอยู่ที่เดิมไม่เห็นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร
เกิดขึ้นเลยในปีห้าเก้านี้ยังไงต่อดีครับพี่ ที่จริงก็มีนะครับ
การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นอยู่ของชีวิต
ผู้คนนะครับว่าสามารถจะดำรงชีวิตประกอบอาชีพกัน
ไปได้ตามอัตภาพนะครับ ส่วนปัญหาของการก้าวไปสู่
วันเวลาข้างหน้าของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย
อยากจะเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับว่า เมื่อได้ประกาศสงคราม กับ
ความถูกต้องนะครับเพื่อจะนำความถูกต้องให้มาสู่ประเทศไทย
เนี่ยรถแบบที่วางไว้เนี่ยมันก็ต้องยาวไกลแล้วก็ไม่ได้ปูด้วย
กลีบกุหลาบ ธรรมดาของแผนกับการปฏิบัติจริงเนี่ย
มันก็จะต้องมีอะไรที่จะต้องมาคอยปรับคอยแก้นะครับ
เรื่องการปรองดองก็ดีเรื่องการปฏิรูปก็ดี ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกัน
ณถึงเวลานี้แล้วเมื่อได้มีการประกาศไว้ล่วงหน้าแล้วว่า
จะเลือกตั้งกันกรกฎาหก ศูนย์ นะครับหก ศูนย์ค่ะ
ก็เหลือเวลาถ้านับจริงๆก็ประมาณ สิบแปด สิบเก้า เดือน จุดนี้เป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อ
ถ้าจะเปรียบเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยปีลิงนะครับ
ก็ คงจะต้องใช้ระดมสรรพกำลังเรามาถึงจุดของรถแมพของการที่จะถมถนนข้ามไปลงกาแล้ว
ไม่ใช่บนพื้นดินแล้วทีนี้ต้องผ่าอุปสรรคอีกมากมาย
ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเนี่ย ก็ต้องใช้หนุมาน นะครับ
คือ รัฐบาลก็ดีคสชก็ดีต้องหาคน ที่มีความสามารถ
แล้วก็อาสาศึกโดยไม่ได้หาผลประโยชน์มาทำงานตรงนี้ เพื่อว่าจะได้ก้าวไปถึงจุดนั้นจริงๆ
ฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยผมมีความเชื่อนะครับว่า
คงจะผ่านไปได้ผ่านไปได้แต่คงจะไม่ราบเรียบ
ก็คงจะเป็นย้อนเหมือนกับปีที่แล้วคือมีสะดุดตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย
เพราะว่าการทำอะไรบางอย่างที่ดีเนี่ยมันจะต้องไปทับเส้นประสาทของคนอื่นเขาบ้าง
คนที่คิดที่จะหาประโยชน์ คนที่คิดจะเห็นแก่ตัวมากกว่า
และพักพวกมากกว่าเห็นแก่ประโยชน์ของชาติเนี่ย ก็จะเสียผลประโยชน์
การวางแผนอันนี้ไปกระทบประโยชน์เขาก็ต้องต่อสู้ฟาดฟันกัน
มากบ้างน้อยบ้างเป็นปรากฏการณ์ธรรมดานะครับ
ฉะนั้นสิ่งที่พวกเราจะร่วมมือกันได้ก็คือ
ขอให้ทำใจให้เป็นกลางและก็ร่วมมือในในแง่มุมที่ถูกต้อง
แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องเข้าแถวตรงยืนฟังคำสั่งทุกอย่าง

คนไทยก็คือว่ากันง่ายพูดกันให้รู้เรื่องแล้วก็เดินหน้าไป
แล้วก็ด้วยอัธยาศัยไมตรีด้วยกันไม่ใช่เอาความหงุดหงิดมา กราดเกรี้ยวเข้าใส่กันครับ
ปีนี้จะเป็นปีแห่งการทำประชามติ
บรรยากาศของประชามติมันควรที่จะต้องเปิดกว้าง
หรือให้คงสภาพอย่างนี้ต่อไปคะพี่โมด
ถ้าพูดถึงว่าปีนี้เนี่ยนะครับว่าอนาคตของประเทศเนี่ยนะฮะจะเดินไปทางไหน
จะชี้ชี้ชะตาของประเทศเนี่ยนะครับ
ผมว่าปีนี้ เป็นปีที่สำคัญ สำหรับประเทศไทยนะฮะอัน
ปีหนึ่งทีเดียว ที่จะชี้อนาคตนะ ว่ามันจะไปได้หรือไปไม่ได้
ถ้าถ้ามองดูว่าถ้าอนาคตของประเทศเนี่ยมันจะไปได้ดีไหมเนี่ยนะ
ถ้าดีเนี่ยก็คือว่าร่างรัฐมนูลเนี่ยที่เราวางเอาไว้เนี่ย
สำเร็จออกมาเรียบร้อยนะครับ
ลงประชามติประชาชนขาลับนะครับ ค่ะ
ทุกอย่างเดินไปตามรถแมพนะครับ
เราก็จะมีรัฐบาลในกลางปี หน้าเนี่ยนะครับ
ทุกอย่างก็จะเข้าไปเรียบร้อยเรียกว่า
ทุกอย่างเดินตามระบบไปหมด
ประชาธิปไตยกลับคืนมาประชาชนก็ได้มีการเลือกตั้ง
มีรัฐบาลใหม่อะไรใหม่ทุกอย่าง
ก็ประชาชนก็คงจะสบายใจ
มันเป็นชะตากรรมที่สำคัญเลย
ถ้าร่างรัฐธรรมนูลออกมาปุ๊บเนี่ยนะ
ประชาชนโอ้โหร้องยี้กันหมด
ด่ากันหมดวิพากษ์วิจารณ์กันหมด

ผมว่าไปถึงตอนนั้นเนี่ยคอสชคงคิด
มันอาจจะหนักมากนะ
หนักไปจนเลยเถิดก็ได้นะ
ว่าจะไปสู่ รถแบบ
เมื่อไปรถแมพมันไม่ได้มันติดขัดไปหมดอะไรไปหมดเนี่ย
การเลือกตั้งก็คงจะมีปัญหา
การจะเปลี่ยนรัฐบาลก็คงจะมีปัญหานะฮะ
ปัญหาต่างที่ลุมเล้าอยู่เวลานี้
ก็คงจะพอกพูนขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
อันนี้นี่ก็เป็นที่น่าตนกอย่าง

แต่หวังว่าดูคอสชแล้วอะไรแล้วเนี่ย

เราคิดว่ามันจะน่าจะปีหน้า
ปีนี้เนี่ยนะครับเดินไปเนี่ยก็คงจะเป็นปี

อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นระเบิดเวลาเหมือนกันนะครับ

รัฐบาลจะฟันฝ่าได้ไหมครับปีนี้
เราก็ต้องมองอยากแยกเป็นสามเรื่องนะ

การทหารปีหน้าก็จะมีการโยกย้ายแต่งตั้ง
ระดับสำคัญก็คือผู้บัญชาการทหารบก ครับ
เพราะวันนี้รู้สึกว่า ภายในเนี่ย

แต่ว่าลึกแล้วมันรู้สึกมันมีอะไรขบเหลี่ยมกันบ้าง

ต้องรักสามัคคี คืออันนี้มันก็

คล้ายว่า รู้อะ ฉะนั้นอย่า จงก็ต้องสามัคคีกันให้ดีไว้นะ
ถึงขนาดบอกว่าต่อไปนี้ห้ามมีทหารแตงโม อะไรอย่างเงี้ย
นั่นก็คือมันต้องมีข้อเท็จจริงที่มันอยู่ในมุมลึกเข้าไป
ฉะนั้นในการโยกย้ายอะไรเนี่ยมันก็ต้องคสช.ต้องคิดคิดให้ดีเหมือนกัน
เพราะยังปีหน้าเขาต้องอยู่ไปอีกหกเดือน
แล้วก็จะต้องดูแลพวกเขาสมมุติถ้ามีเลือกตั้ง
อันนี้มันต้อง อันนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญนะ แล้วเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ
ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราพูดถึงทีมคุณสมคิดเข้ามาเนี่ย
ก็ได้วางแนว แล้วก็ อะไรแก้ปัญหาที่ค่อนข้างจะตรงจุด
เพียงแต่ว่าการขับเคลื่อนเนี่ย ยังไม่ได้เป็นไปตาม ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้

กระทรวงที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีตัวรัฐมนตรีที่แบบ ครับ
ที่ใกล้ชิดนายกนะที่นายกจะต้อง ให้ความเคารพ
แล้วก็มีทั้งเพื่อนทั้งพี่นะ
ฉะนั้นเนี่ยไอ้องค์คาพยพตรงนี้มันก็สำคัญ
แม้มีคุณมีนโยบายดีมีอะไรแต่การขับเคลื่อนมันไม่ไม่สอดรับกันเนี่ย
มันก็จะมีปัญหา เพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ย
ค่อนข้างจะหนักสำหรับประเทศไทยนะ
แม้แต่คุณจะมีนโยบายที่ดี แต่ถ้าคุณไม่สามารถจะขับเคลื่อน
ไปพร้อมกันได้นะคือรับลูกกันต้องให้รับลูกกันได้
อันนี้ก็คล่องชั่ว ที่ที่ ผู้รับผิดชอบทางเศรษฐกิจ
เขาก็มั่นใจว่าเขาเอาอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าขับเคลื่อนไม่ได้

คือคือต้องกำลังจะบอกว่าต้องลงแทร่ข้าราชการที่เกียร์ว่าง
ครับการขับเคลื่อนก็ประกอบด้วยสองอย่าง
ขับเคลื่อนโดยกลไกภาคปฏิบัติในระบบราชการ
ซึ่งไม่ว่าคอรมอชุดไหนแต่ข้าราชการชุดเดิม
เป็นแต่เพียงว่าจะหยิบส่วนไหนตั้งบุคคลไหน

ตรงนี้นายกประยุทธ์ได้ทะลุทะลวงแล้วก็พยายามทำ

ที่เหลือก็น่าจะเป็นปัญหาซึ่ง มันซับซ้อน แต่ ที่หนักกว่าก็
เกียร์ว่างเนี่ยอย่างที่คุณลิขิตว่ามีพี่มีน้องมีเพื่อน
คือวัฒนธรรมการทำงานของรัฐมนตรีกระทรวงทหารเนี่ย

เพราะทหารไม่ได้ออกแบบมาเพื่อคล่องตัวในการบริหาร
ในเชิงจิตวิทยาหรือเชิงลูกล่อลูกชนอะไรไปหมด
ก็ที่ความเกรงใจนายกของเราคือน้องเล็ก
ในความเป็นจริงในโครงสร้างของอำนาจ
ในความเกรงใจเนี่ยมันก็เกิดจุดอ่อน

ก็ในกระทรวงด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็ปรับยาก
เพราะว่าไม่มีจุดอะไรที่ยังต้องปรับ
จะปรับคอรมอในส่วนกระทรวงเศรษฐกิจที่ทหารรับผิดชอบอยู่
เช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรไงครับ

คนปรับเนี่ยไม่กล้าไปแตะต้อง
เพราะฉะนั้นการปรับคอรมอลมันจึงยังไม่เกิด

ความเป็นจริงเนี่ยมันน่าจะปรับการทำงาน

จะช่วยบรรเทาแรงเสียดทาน
การแก้ปัญหาเรื่องปากท้อง
การแก้ปัญหานำงบประมาณกระจายลงไปสู่ฐานราก
เพื่อกระตุ้นกำลังซื้ออะไร

เพราะอย่าลืมว่าอำนาจจะแกร่ง อำนาจจะแข็งขนาดไหน ถ้าเผื่อแรงเสียดทานทาง
ปากท้องด้านชีวิตประจำวันเนี่ยมันหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ย ผมหนักใจแทนนะ แล้วปีหน้าเนี่ย ที่เขาบอกเผาจริงเนี่ยผมผมหนักใจตรงนี้ ผมผมหนักใจตรงนี้มาก ครับ
ก็เห็นด้วยกับคุณลิขิตที่ผาเปรมบอกว่า

โครงสร้างอำนาจของอำนาจพิเศษเนี่ย

ปี ห้าเก้า ไม่น่ากลัวครับ

พอจะมีเรื่องอะไรที่ให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจได้บ้างไหมครับพี่ทงชัย
สำหรับการเหลียวหลังแลหน้าในการเมืองไทยปี ห้าเก้าเนี่ย
ฟังดูแล้วมีแต่เรื่องน่าเป็นห่วงเรื่องหนักใจหมดเลยครับพี่
มันธรรมดาของเหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยแหละครับว่าก็

ให้มีความกังวลเล็กเนี่ยน่าจะดีกว่า
ไปทำนายว่าโอ๊ยสบายมากมีความสุขกันทั่วหน้า
แต่ว่าพอเอาจริงแล้วก็เจ็บปวดแทบตาย
ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ
เจอเหตุการณ์อะไรที่เผชิญมาโดยไม่คาดคิด

หรือจากเนื้อในเองหรือจากคนที่จ้องบ่อนทำลายเนี่ย
ก็สามารถจะรับมือกันได้นะครับ ในฐานะประชาชนที่อยู่
ส่วน รอดูการบริหารราชการแผ่นดินของผู้มีอำนาจ
คือผู้ยึดกลุ่มอำนาจเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากที่นอกจาก
เฝ้าดูการทำงานจริงแล้วโดยส่วนตัว
ผมมีความเชื่ออย่างนี้นะครับว่าการเลือกใช้คนเนี่ยนะครับ
ก็เป็นจำเป็นอยู่เองที่ต้องเพื่อนพ้องน้องพี่
คนที่รู้จักใกล้ตัวทุกแห่งก็ต้องเอามาใช้
ไม่ว่าประเทศไหนก็ต้องมีอย่างนี้ทั้งนั้น
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเมื่อเอามาใช้แล้วต้องคุมให้อยู่
การคุมให้อยู่จะมีความสามารถมากน้อยแค่ไหน

ดึงเอามือสองมือรองขึ้นมาทำได้
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่าหาประโยชน์เข้าตัวและพรรคพวก
สถานการณ์ของเราที่น่าเป็นห่วงสำหรับประเทศไทย

หาประโยชน์เข้าตัวเองมากกว่าแสวงหาประโยชน์ให้ชาติชาติบ้านเมือง
สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำก็คือการตรวจสอบทุจริตโน่นนั่นนี่ แต่กับพวกเดียวกันเอง
ดูเหมือนจะไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่เนี่ยมันจะสร้างผลกระทบอะไรในอนาคตบ้างคะพี่โมด
มันก็อยู่ที่ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเนี่ย จะทำได้เด็ดขาด
แล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อถือกับประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน
ซึ่งอันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของเทคนิคมากกว่านะครับ
ตั้งองค์กรนู้นองค์กรนี้สนับสนุนท่านนายกเองก็ออก แสดงเองอะไร เองเนี่ยนะครับ ค่ะ
แต่สำหรับปีนี้ผมก็ยังย้ำว่า
มันยังเป็นปีที่ มันน่าเป็นห่วง
หลายเรื่องหลายราวนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย
มันจะมาหยุดในปีนี้ทั้งหมดเลย
การเมืองอยู่ทางนี้ทั้งการเมืองฝ่ายสนับสนุน
ฝ่ายคัดค้านฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายคอสชฝ่ายอะไร
ซึ่งความเห็นแตกต่างกันนะความปองดองยังไม่เกิด
แต่ทุกอย่างก็ถ้ามันเดินไปนะฮะมันก็สามารถที่จะเดินไป
ตามรถแบบไปสู่เป้าหมายซึ่งทุกคนก็อยากให้เป็นอย่างนั้น
ปัญหาการเมืองเนี่ยก็คิดว่าน่าที่จะ ถึงเวลา
ผมคิดว่า ทางคอสชเองก็คงจะ มีกับวิธีการ
หาสร้างความปองดองอาจจะเปิดประเด็นเห็นว่า
ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายทหารฝ่ายกองทัพเนี่ยได้พูดคุย กับทางฝ่ายการเมือง
จากที่ไม่เคยคุยเลย เพื่อไปสู่การเลือกตั้งที่จะมีขึ้น ครับ
ที่ตัวท่านนายกเนี่ย ซึ่งเป็นความหวังสูงสุดเนี่ยนะ ครับ
ท่านก็ต้องไปดูว่า เอ๊ะ ในความเป็นผู้นำของท่านเนี่ย
มันมีจุดอ่อนจุดแข็งจุดผิดพลาดอะไรยังไงบ้าง
แล้วก็นำมาเป็นบทเรียนแล้วก็กล้าที่จะปรับเปลี่ยน
เพื่อให้ทุกอย่างมันเดินไปได้
เพื่อจะได้ประชาชนสมหวัง
แล้วก็เพราะว่าจริงเหมือนที่คุณปราโมทพูด
การเมืองมันจะมันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสุดท้ายปีนี้
ฉะนั้นเราก็ต้องดูจับตาดูความเคลื่อนไหว
ทั้งฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ทั้งฝ่ายคอสชเองว่า
จะดำเนินวิธีการเมืองอย่างไร
เพราะฝ่ายตรงข้ามเขาต้องเล่นเล่นหนักขึ้น
เพราะมันจะมีคดีขึ้นสู่ศาลที่จะรู้จะได้รู้ผลนะ
แต่นี่ทางคอสชก็ต้องคิดเหมือนกัน
ถ้าเลือกตั้งแล้วเนี่ย เขาจะต้องทำยังไง
เพื่อให้ตัวเขาไม่ไปอยู่ในบ่วงของฝ่ายตรงข้าม
ก็ต้องหาวิธีต้องน่าจับตาดู
เพราะจะต้องมีความเคลื่อนไหวทางการเมือง
ที่เป็นรูปธรรม แล้วก็เกี่ยวพันกับพรรคการเมืองต่างๆ
ชก็ต้องเอาให้ตัวให้รอด

ถ้าเอาตัวให้รอดต้องให้ประชาชนและประเทศชาติรอดด้วย อืม